เริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของการก่อสร้างนะครับ
เป็นโครงการอาคารบ้านพักของตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ที่มีผู้ที่เขาเดินเท้าจากเชียงใหม่จะมากรุงเทพ
เพื่อยื่นหนังสือถึงหัวหน้าคณะคอสช.
ระงับยับยั้งให้สั่งยกเลิกโครงการนี้เนี่ย
ตกลงเขาก็หยุดเดินก่อนแล้วใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการนัดหารือร่วมกันในวันที่เก้าเมษายนนี้
อ่าว่ามีผลอย่างไรนะครับสำหรับผลที่จะออกมานะครับ
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ตกลงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยความเป็นมาของโครงการเนี่ยเป็น
ที่ทำการของท่านหน่วยงานทั้งหมดท่านก็มีหลายแผนกนะ
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ตกลงจะย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่
เพราะฉะนั้นต้องมีที่ทำการนะฮะเพราะว่าเดิมก็ไปอยู่ตามสารต่าง
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทีนี้ที่ที่จะใช้เนี่ย
ประธานสารอุทธรภาคห้าบอกว่าก็ขอทางกระทรวงการคลัง
ผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ครับ ก็คือเป็นการขอใช้ที่ราชพัสดุ ใช่
คือเรื่องการถูกกฎหมายไม่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยอันนี้ไม่มีใครว่า
ค่ะส่วนใหญ่คือที่คัดค้านเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เหมาะสม
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์
แล้วก็เป็นเหมือนแนวกันไฟป่าด้วยค่ะ
มันก็ไม่เหมาะที่จะมาสร้างบ้านพักแบบนี้
ถ้าจะถูกกฎหมายก็จริงแต่ความลาดเอียงลาดชัน
เชิงป่าเชิงดอยอย่างนี้อยู่ดอยสุเทพอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่

สร้างไปเกือบเสร็จแล้วนะคุณภาคภูมิร้อยละเก้าสิบแปดแล้วนะคะ
ใช่แล้วพอดูภาพจากมุมสูงเนี่ยท่านผู้ชม
คือตอนนี้มีคนเรียกขานว่าเป็นพื้นที่ป่าแหว่ง

เป็นบ้านป่าแหว่งเรียกอย่างนั้นเลย
เพราะพอมองภาพจากมุมสูงลงมาเนี่ย
คือป่าที่เขียว มันแหว่งไปเลย มันหายไป
โครงการนี้นะครับมีทั้งหมดสี่โครงการด้วยกันนะครับ
โครงการใหญ่เนี่ยจะเป็นสี่โครงการย่อยนะครับ
ก็มีทั้งการสร้างบ้านพักระดับประธานศาลอยู่เก้าหลังนะครับ
มีบ้านพักผู้พิพากษาอีกสามสิบแปดหลัง
มีอาคารชุดของข้าราชการตุลาการอีกนะครับ
มีอาคารที่ทำการของสารอุทธรภาคห้า
แล้วก็สำนักงานอะไรต่างอีกนะครับ
รวมแล้วในหนึ่งโครงการใหญ่ที่มีสี่โครงการย่อยเนี่ย
ใช้พื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไร่สามงานสี่สิบเอ็ดตารางวา
ถ้าโครงการเสร็จสิ้นจะเป็นที่พักของราชการตุลาการ
ในพื้นที่ภาคห้ากว่าสองร้อยคนจากเจ็ดหน่วยงาน
งบประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้านบาท
จริงคาดว่าจะแล้วเสร็จพฤษภาคมนี้แล้วนะคะ ครับ
แต่ท่าทางจะยังไม่เสร็จเหลืออีกสองเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ก็ยังมีคนคัดค้านอยู่ตลอดนะครับเรื่องความเหมาะสมนะครับ

ส่วนยกเลิกแล้วก็สร้างไปแล้วจะทำยังไงเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีวันนี้ศาลท่านก็พูดถึงเหตุผลเรื่องนี้อยู่

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีฝ่ายความมั่นคงบอกว่าเรื่องนี้
เมื่อเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่เห็นด้วย ก็เลยอยากให้หน่วยงานต่างมาหารือร่วมกัน
วันที่เก้าเมษายนที่จะถึงนี้เพื่อจะพิจารณาว่าควรจะใช้คำสั่งตามมาตราสี่สิบสี่
ของหัวหน้าคณะคอสชในการยุติโครงการนี้หรือไม่
พร้อมกับขอให้ภาคประชาชนยุติการเคลื่อนไหวก่อนเพราะรัฐบาลกำลังจะหาทางออก
เพื่อให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว พลเอกประวิตรบอกว่ายืนยันว่าพื้นที่นี้เนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมูลนิธิป่ารอยต่อห้าจังหวัดที่ตัวเองเป็นประธานอยู่เลยนะ
แต่เป็นพื้นที่ของราชพัสดุที่ให้กองทัพดูแลซึ่งก็ดำเนินการ
ในการขออย่างถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็เชื่อว่าจะไม่มีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้น
ไม่ก่อสร้างต่อนะคงไม่ใช้เป็นก็คงจะพูดคุยกันว่าเราจะทำอะไรกัน
เพื่อที่จะให้ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ได้
แล้วก็ดัดแปลงเป็นพื้นที่ที่ให้มันมีป่าควบคุม
ถึงก็จะไปใช้เป็นเป็นที่พักผ่อนของของประชาชนทั่วไปคงไม่ได้แล้ว
ก็น่าจะนะแต่ว่าคงจะไม่ลื้อนะ คงจะไม่ลื้อคงจะใช้เป็นที่เป็นประโยชน์ของประชาชนทั่วไป

คงไม่มี
ทีนี้ทางด้านในมุมของทางศาลนะคะเลขาธิการศาลยุติธรรมนายสราวุธเบญจกุล
ออกมายืนยันบอกว่าการก่อสร้างอาคารบ้านพักตุลาการทำถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าตามที่ถูกกล่าวหา
ก็คือมีการเปิดประมูลนะคะให้เอกชนเข้ามาดำเนินการสามสัญญาด้วยกัน
สัญญาแรกเนี่ยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ก่อสร้างบ้านพักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ส่วนสัญญาที่สองสัญญาที่สามที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้เนี่ย
มีเนื้อที่ขออนุญาตใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ก่อสร้างจริง แปดสิบสาม ไร่
ส่วนในการประชุม เก้า เมษายนนี้ก็ยังไม่มีหนังสือแจ้งมาจากนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีให้สารร่วมประชุมเกี่ยวกับการคัดค้านของภาคประชาชนค่ะ
คือยังไม่มีหนังสือแจ้งไปนะคะครับ
แต่ก็จะมีการประชุมกันเองเป็นการประชุมภายใน
ของคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรมก่อน
พอได้ข้อสรุปแล้วก็จะส่งให้นายกรัฐมนตรีเพื่อรับทราบ
ท่านก็บอกด้วยว่าโครงการนี้มันใกล้เสร็จแล้วอะค่ะ

ทางศาลเองก็มองว่าถ้ายุติการสร้าง
ด้วยคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ มันจะมีปัญหา
จะถูกฟ้องผู้รับเหมาจะฟ้องร้องเอา
แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับสารยุติธรรมด้วย
แต่ก็ไม่ขอก้าวไก่การใช้อำนาจใดของนายกรัฐมนตรีนะคะ
แต่ การดำเนินการต่างเนี่ย
อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของทุกคนนะครับ
ผมก็มีความสามารถจำกัดนะครับ
ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนถูกใจได้
แต่เราพร้อมที่รับฟังข้อเสนอแนะ
ข้อคิดเห็นที่ทำให้เกิดประโยชน์เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับ
การที่จะดำเนินการใดก็ตามเนี่ย
ผมต้องดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายที่มีอยู่นะครับ

เป็นทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
ฉะนั้นทางศาลยุติธรรมสำนักงานสารยุติธรรมนะครับ
พร้อมที่จะรับข้อมูลข้อเสนอแนะ
ในทางที่สร้างสรรค์ที่จะแก้ไขปัญหาต่าง
ที่ ท่านที่ไม่เห็นด้วยหรืออยากจะ ให้เราปรับปรุงแก้ไขอย่างไรก็ตาม
นะครับแต่ว่าความเห็นของแต่ละฝ่ายก็อาจจะแตกต่างกัน
แล้วก็ผมก็เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าผมเนี่ยไม่สามารถบริหารให้ถูกใจทุกคนได้

ว่าที่สิ่งที่ผมทำเนี่ยเอ่อ
ผมอยู่คงไปทำลายทรัพย์สินของส่วนรวมไม่ได้ถ้าถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจผมหรือว่าไม่ไม่มีคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมทำไม่ได้เลย
ก็เป็นเหตุผลที่ทางศาลท่านก็พยายามชี้แจงมาตลอดนะนะแต่ว่าในมุมของทางประชาชนในพื้นที่
หรือว่าทาง ภาคของผู้ที่เขาเป็นฝ่ายด้านอนุรักษ์เนี่ยเขาก็มองว่า
ที่เยอะแยะทำไมทำไมท่านไม่ใช้ท่านไปใช้พื้นที่ตรงพื้นที่ป่า
พื้นที่ป่าดอยสุเทพอย่างนี้นะครับ
หรือถ้าต้องยกเลิกกันในขณะนี้เนี่ยแล้วจะทำยังไงมันจะกลับขึ้นมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
การปลูกป่าทดแทนไปปลูกตรงไหนอะไรยังไง นะฮะ พอมองจากด้านบนมานี่จะเห็นชัดเลยนะ
คือทางประธานสารอุทธรภาคห้าท่านก็พยายามจะชี้แจงว่าที่ไปสร้างในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
เพราะเป็นพื้นที่ของทางราชการเป็นการประหยัดงบประมาณของประเทศชาติ
เพราะเดี๋ยวนี้ที่ดินมันแพงถ้าไปซื้อที่ดินที่อื่นแล้วก็มาก่อสร้างเนี่ย
มันจะเปลืองงบส่วนเรื่องของความเหมาะสมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์
ตามแต่บริบทของคนจะมอง แล้วท่านก็บอกว่าถ้าสร้างเสร็จ ครับ
ก็จะมีการปรับภูมิทัศน์ให้เป็นพื้นที่สีเขียวต่อไป
ก็มีการเว้นไว้ด้วยห้าสิบแปดไร่จะไม่ไปแตะเลยไม่ไปตัดต้นไม้ด้วย
แล้วพื้นที่ที่มีการก่อสร้างท่านก็บอกว่ากำชับผู้รับเหมานะ
ว่าให้ตัดต้นไม้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นอันนี้เป็นคำชี้แจงจากทางศาลนะคะ
ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็เลยถามกลับไงฮะคุณเขียนมาสอนว่า
เอาแล้วถ้าข้าราชการหน่วยงานอื่นเขาก็ใช้โมเดลเดียวกันล่ะ

การสร้างบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้า สามคนนี้ครับ
ที่ได้เป็นตัวแทนในการเดินเท้าจากเชียงใหม่มายังกรุงเทพ
เพื่อจะมายื่นหนังสือถึงหัวหน้าคณะคอสช.

ในการยุติโครงการดังกล่าวในการรื้อบ้านพักดังกล่าว

ด้วยการเดินเท้าจากอนุสวรีสามกษัตริย์
เมื่อเช้าวันที่สี่เมษายนล่าสุด
ได้รับแจ้งว่าทั้งสามคนได้ยุติการเดินทางชั่วคราวแล้ว
หลังจากเดินมาถึงจังหวัดลำปางระยะทางประมาณร้อยกิโลเมตร
เนื่องจากตัวแทนของนายมนตรีได้ประสานนัดเจรจามาว่าวันที่เก้าเมษายนนี้
ขอให้มาเจรจาด้วยกันก่อน
มาพูดคุยมาหาทางออกด้วยกันก่อน
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะรอการเจรจาวันที่เก้าเมษายน

แล้วจะปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
ก็เป็นประเด็นร้อนที่คนพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมากตอนนี้นะคะ ครับ